ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือหลายคนไปสัมผัสอากาศเย็นกันมาแล้วนะคะ

แต่เขาคาดการณ์กันว่าสัปดาห์นี้ค่ะ
ช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ
แต่ว่าปลายสัปดาห์จะกลับไปหนาวอีกครั้งหนึ่ง
ติดตามรายละเอียดได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดยปวดหัวเป็น
ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัย
ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

มีโอกาสได้ไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น

คงต้องบอกได้ว่าหนาวเย็นสมใจแน่นอนนะครับ

คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้น

เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้อีกหรือเปล่า
ค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ

ที่นำเอาความหนาวเย็นมาให้อย่างลมหนาว

จึงทำให้ภาพรวมตั้งแต่วันที่ยี่สิบไป

อากาศทั่วไทยนั้นจะเริ่มอุ่นขึ้น
คาดการณ์ว่าเฉลี่ยแล้วจะอุ่นขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ยังได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันอยู่นะครับ
โดยถ้าหากเราดูกราฟิกพยากรณากาศ
ก็พบว่าพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศเย็น
เช้าวันนี้ยังปกคลุมอยู่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปบริเวณทางตอนกลางสักส่วนใหญ่
ก็จะถูกแทนที่ด้วยพื้นที่สีเหลืองก็คืออากาศเริ่มอุ่นขึ้น
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงเย็นต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ
และที่สำคัญครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป
ลมหนาวก็จะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกรอบหนึ่ง

เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแน่นอน
อากาศหนาวเย็นแบบนี้หนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนี้คิดว่าหลายคนคงอยากที่จะไปสัมผัส
ก็คือการไปชมปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าแสงเหนือแสงใต้
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปรากฏการณ์นี้นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว

โดยก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้เนี่ยนะครับ

แต่ถ้าหากเกิดในคั่วโลกใต้ก็จะเรียกว่าแสงใต้
สมัยก่อนเขาก็เชื่อว่าเป็นอำนาจของพระเจ้านะครับ
เป็นวิญญาณหรือว่าเป็นปฏิหารต่างที่เกิดขึ้น
แต่ในยุคนี้ยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า

ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์

ประจุเหล่านี้เมื่อเคลื่อนที่มายังโลกของเราเนี่ยนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นเกราะชิ้นสำคัญที่ปกป้องโลกของเรา
อันตรายจากนอกโลกต่างนะครับ
เมื่ออนุภาคเหล่านั้นมาเจอสนามแม่เหล็กโลกของเรา
จึงเกิดความไม่เสถียรเกิดขึ้นนะครับ

และเพื่อเป็นการปรับเข้าสู่สมดุล

ซึ่งแสงออโรล่านอกจากสีเขียวที่เราเห็นจนชินตาแล้ว

ขึ้นอยู่กับก๊าซต่างที่ถูกกระตุ้น
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เดือนมิถุนายนที่เมืองคิวเบกนะครับ
ปรากฏการณ์แสงอโรร่านี้ก็ทำให้เมืองไฟดับเกือบเก้าชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่มีการปล่อยสัญญาณวิทยุต่าง

หรือว่ายานอวกาศอาจจะทำให้หลุดจากวงโคจรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คืออันตรายจากแสงอโรล่าหรือว่ารวมไปถึงประจุต่างๆ
ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ